เอามาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะไม่รู้จะอดจะทนกันไปถึงไหน
เพราะฉะนั้นไม่ทนดีกว่ามีปากก็พูดกันไปพูดกันอยู่ได้ดิฉันขอเคลียร์นะคะ
สำหรับเรื่องนี้แฟนน้องต่อต่อธนภพคนจะเป็นแฟนคนดัง
ฉันบอกเลยว่าหนึ่งคือความอดทนต้องอดทนมากขนาดไหนกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์
อย่างน้อยหลายเรื่องที่ปกติที่จะต้องโดนกันบ่อยเลยคือ
หน้าตาธรรมดาหน้าตาไม่สวยไม่เหมาะสมมาคราวนี้เปลี่ยนประเด็น
มาเป็นกรณีบอกเลยว่ามีนแขนภาลาบเวโรธหวานใจนักแสดงหนุ่มฮอตวัยสายต่อธนภพค่ะ
ถูกชาวเน็ตบางคนนะคะย้ำว่าบางคนใช้อคติวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมาเมาส์กันหนักเลยเรื่องที่เธอกับหนุ่มต่อควงกันบินลัดฟ้าไปเที่ยวยุโรป
หาว่าฝ่ายนักแสดงหนุ่มเนี่ยเป็นสายเปย์ไปเที่ยวแฮปปี้ดีด้าให้ฝ่ายสาวเนี่ยถ่ายภาพอัพลงอินสตราแกรม
เพราะว่าผู้ชายจ่ายให้ทุกอย่าง
มีนฟังแบบนี้เฮ้ยฉันจะไม่ทนแล้วนะ
คือเราฟังเรายังรู้สึกเลยว่าคนเรามันก็มีศักดิ์ศรีนะ
ใช่เขาบอกเลยว่าไปเที่ยวเนี่ยออกเงินเองทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ตั้งแต่ค่าตัวเครื่องบินยันค่าที่พักกินข้าวก็ยังหารกันด้วยนะคะ
สมัยนี้ทำอะไรก็ต้องบอกไม่งั้นคนเขาก็เมาส์กันสนุกปาก
เก็บเงินเที่ยวเองได้นะคะไม่ต้องขอใครไม่ต้องขอให้ใครเปย์

มีนบอกว่าเจ็ดปีที่แล้วเธอกับหนุ่มต่อ
หารค่าใช้จ่ายกันยังไงทุกวันนี้ก็ยังหารกันอยู่ค่าข้าวค่าดูหนัง
ไม่ได้บอกนะคะว่าแฟนเปย์ให้เนี่ยไม่ดีก็เป็นสิ่งที่ดี

แต่สำหรับมีนให้แฟนเปย์แล้วต้องมาโดนติฉินนินทา
จ่ายเองดีกว่าสบายใจกว่านะฮะ
ทำงานหาเงินได้เหมือนกันด้วยไม่ได้นอนสวยอยู่บ้านไปวัน
เออค่อนข้างตรงเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เธอบอกว่าขอบพระคุณที่เข้าใจค่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดน้องมีนก็นั่นแหละคำวิพากษ์วิจารณ์บ้างอะไรบ้าง
เมนต์ดราม่าเธอไม่อยากให้แฟนคงแฟนคลับทะเลาะกันนะคะ
ใช่แต่ตอนแรกแมวก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะ

เคืองนิดนึงถ้าพูดถ้าพูดไม่หมด
แต่ดิฉันจะเล่าเยอะกว่านั้นอีก
เดี๋ยวแต่ดิฉันงงว่าไปรู้อะไรกับเขา
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือการท่องเที่ยวแบบนี้

เคลียร์ชัดเลยว่าทุกประเด็นค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์
ค่าข้าวค่าขนมทุกอย่างหารกันก็น่ารักดีนะ
เขาคบกันแบบเพื่อนเลยเนาะแบบแชร์กัน

ไม่ต้องมาขอหารอะไรทั้งสิ้นดิฉันต้องการให้พลอยเลี้ยง
เนี่ยชอบสายเปย์ทุ่มเทกับทุกสิ่ง